หลังจากที่เมื่อวานนี้แถลงแถลงข่าวเนี่ยนะคะที่บอกว่าเป็นก
ใบเสร็จนะคะก็เอกสารอื่นที่เกี่ยวข้อง
ก็เอาไปมอบให้กับนายลวรนแสงสนิท
อธิบดีกรมสรรพากรตรวจสอบพฤติกรรม
ของนายเศรษฐาทวีสินแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีภักดิ์เพื่อไทย

กรณีที่มีการซื้อขายที่ดินหนึ่งไร่หนึ่งตารางวา
ติดถนนสารสินจากบริษัทประภัยทรัพย์
แต่ว่าเปลี่ยนวิธีการโอนที่ดินเป็นการโอนแยก
ตามจำนวนผู้ถือหุ้น สิบสอง คน สิบสอง วัน
คุณชูวิทย์ตั้งข้อสังเกตว่าเข้าข่ายการหลีกเลี่ยงภาษี
กว่าล้านบาทที่รัฐควรจะได้หรือไม่
และให้ตรวจสอบพฤติกรรมของนายเศรษฐาที่เกี่ยวข้อง
กับนิติกรรมอำพรางอื่นด้วย
ถึงแม้ว่านายเศรษฐาจะอ้างว่ามีหน้าที่เซ็นอนุมัติเพียงอย่างเดียว
ไม่มีส่วนรู้เห็นในรายละเอียดการโอน
แต่จะไม่รับผิดชอบผลที่ตามมาได้หรือไม่
คุณชูวิทย์ย้ำด้วยว่าราคาที่ดินตารางวาละสี่ล้านบาท
ที่ซื้อในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นั้นเป็นราคาที่สูงกว่าราคาประเมิน
เชื่อว่าเป็นการปั่นราคาที่ดิน
ซึ่งคดีนี้ไม่มีอายุความ
มีโทษทั้งปรับและจำคุกต่างกรรมต่างวาระ
เมื่อมีการโอนเงินให้สิบสองคนสิบสองวัน
ก็จะต้องได้รับโทษทั้งสิบสองกรรมค่ะ
คุณยอมทำรายงานการประชุมหนึ่งฉบับ
แต่คัดย่อออกมาเป็นสิบสองคน
เรียงกันไปเพื่อจะไปโอนได้ยังไง
นำมาให้อธิบดีกรมสัมภากรได้ตรวจสอบ
ได้ตรวจสอบว่าพฤติการแบบนี้
มันเข้าข่ายการเลี่ยงภาษีเป็นผู้กระทำความผิด

และมีทั้งปรับและมีทั้งจำ
โทษจำเนี่ยผมเรียนให้ทราบเลยนะครับ

ส่วนกรณีที่แกนนำแล้วก็สสพักเพื่อไทย

ทำไมคุณชุวิตถึงออกมาพูดเรื่องนี้ในเวลานี้
คุณชุวิตก็บอกว่าเป็นเวลาและจังหวะที่ดี
เพราะว่าพักเพื่อไทยมีแคนดิเดตมากถึงสามคน

ดังนั้นการจะเป็นนายกรัฐมนตรีต้องมีความสง่างาม
และตนเองก็พูดในฐานะประชาชนนะคะ
คุณชูวิทย์ยังแนะนำว่านายเศรษฐาควรถอยจากการเสนอชื่อ

เพราะไม่มีคุณสมบัติและไม่เหมาะสมที่จะเป็นนายกรัฐมนตรี
พักเพื่อไทยยังเหลือแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีอีกสองคน
คือนางสาวแพทองทานชินวัฒน์และนายชัยเกษมนิติสิริ
ถ้าหากนายเศรษฐายังดึงดันที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีต่อไป

เพราะว่านายเศรษฐาเสนอตัวเป็นนายกรัฐมนตรีนี่ครับ
พรรคเพื่อไทยมีแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีถึงสามคนนะครับ
ก็เมื่อเมื่อพักเพื่อไทยเสนอนายเศรษฐาขึ้นมาผมก็จำเป็นต้องพูด
เอาแล้วถ้าเสนออุ้งอิงมาผมจะไปพูดทำไม

การเป็นนายกรัฐมนตรีก็ผมบอกแล้ว

ก็ถ้าคุณเอานายทุนเนี่ยแล้วมีพฤติการแบบนี้

ผมในฐานะประชาชนผมมีสิทธิ์พูดครับ

เดี๋ยวจะเอาหลักฐานนะคะยื่นสำนักงานคณะกรรมการ

ตรวจสอบพฤติกรรมของบริษัทแสนสิริด้วย
ว่ามีพฤติกรรมผิดธรรมาภิบาลหรือไม่ค่ะ
นี่แค่ อี พี ที่หนึ่งนะคะ